เหตุนี้ก็แอ๋ก็เมาเหมือนกันฮะ
ถ้าเป็นคนทั่วไปเป็นญาติโยมเมาไม่แปลก
แต่นี่พระพระท่านน่าจะเมาฮะไปนอนอยู่หลังรถกระบะนะฮะ
ญาติโยมเห็นบอกโอ้ไม่เหมาะสมเลย
ให้ตำรวจมาเพื่อจะควบคุมตัวนะฮะ
ตำรวจพยายามเอาเครื่องให้เป่าแอลกอฮอล

ดูนะฮะว่าเป่าหรือไม่เป่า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
อายุขนาดนี้แล้วยังไม่รู้เรื่องอีก
แรงๆต้นเสียงมันดังปั๊บยาวๆโอ้เป่ายาวๆไม่ได้ เป่ายาวๆจนมันเสียงมันดังปั๊บ มาแม่ได้ไม่เป็นไรมา ยาวอีกนิดนึงกั้นลมให้
นี่แหละฮะท่านเป่าหรือดูดนะ คือท่านเป่าแหละแต่เป่า
แล้วเมื่อกี้ก็เถียงกับตำรวจคุยกับโยมต่างนะครับ
โยมไม่ต้องมาพูดหรอกอย่าอย่ามาพูดกันเลยนะฮะ
ต้องนำเครื่องเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์มาให้พระพิสุสงฆ์รูปนี้
ที่คาดว่าน่าจะดื่มเหล้าจนเมาและเอะอะโวยวายเสียงดัง
ท้ายรถกระบะบริเวณสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ที่ตำบลผาสิงอำเภอเมืองน่านนะครับ
ชาวบ้านเห็นท่าไม่ดีแจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบ

ช่วงเกือบเที่ยงตอนที่ตำรวจไปถึง
พบพระพงศิริปุญญาธโรท่านอายุหกสิบสามปี
นอนอยู่ท้ายรถกระบะเลยแล้วก็เอียงตัวไปเอียงตัวมา
ลักษณะเหมือนแบบคุณโซซัสโซเซนิดหนึ่งนะฮะ
สภาพเมาฮะพูดจาวกวนแล้วก็ไล่ชาวบ้านไม่ให้เข้ามายุ่งนะครับ
ตำรวจก็เอาเครื่องวัดระดับแอลกอฮอลมาให้เป่าก็อย่างที่เห็น

ทีนี้ต้องเชิญเจ้าคณะตำบลผาสิงมาถึงนะครับ
ท่านก็ได้สอบสวนแล้วก็บอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะ
ขอให้ไปลาศิกขากับต้นสังกัดซะ
ซึ่งพระพงศิริหรือปัจจุบันเป็นนายพงศิริแล้วคุณ
เพราะว่าต้องศึกต้องลาศิกขาแล้วนะฮะ
รับตรงบอกว่าดื่มมาจริง
และไม่อยากผิดศีลมุสาไม่อยากจะโกหกฮะ

ส่วนตอนนี้โอ้โหไม่มีเงินเหลือไม่มีปัจจัยเหลือเลยนะฮะ
เจ้าคณะตำบลให้เงินไปสามร้อยบาท
เอาไปซื้อเสื้อผ้าคุณ
ต้องให้ไปซื้อเสื้อผ้านะ เพื่อลาศิกขาเนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นพอลาศิกขาเสร็จก็ส่งตัวนะฮะ

คณะกรรมการวัดนะฮะบอกว่าช่วงเวลาฉันเพลเนี่ย
อดีตพระพงศิรินอนอยู่ท้ายกระบะก็เลยไปเรียก
แล้วก็บอกไปว่าทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะ
เป็นพระไปดื่มไปเมาแล้วมานอนอยู่ตรงนี้
ญาติโยมผ่านไปผ่านมาเขาจะนับถือได้ยังไงนะครับ
พอพระพงศิริเนี่ยลืมตามาไม่พอใจฮะ
ลุกขึ้นมาแล้วก็พูดท้าให้ไปตรงรานวัดเลย

ท้ากับกรรมการวัดบอกมาต่อยกันไหม เนี่ย อ๋อ

แต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจควบคุมตัวถูกจับศึกแล้วนะครับ
กลายเป็นนายพงศิริไปแล้วนะฮะ